เราจะพาคุณผู้ชมไปดูชุมชนหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
ตอนนี้เนี่ยนะเขายังคงมีการแบบว่าทำหัตถกรรมต่อยอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
ชั่วอายุคนมากเขาทำเปรยวนคุณชนะคุณรู้จักเปรยวนไหม
รู้จักคือ เปลยวนเนี่ยที่ไหนเขาก็ทำกัน อ่า
แต่ว่าที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ยเขาสืบสารการทำเปรยวนแบบนี้มาเป็นร้อยร้อยปี
ร้อยปีแล้วเหรอ ใช่เก่าแก่มากและก็ไม่ได้มีแต่เปลยวนเท่านั้นนะคะ
ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นอีกเยอะแยะมากมายเลย
จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยในช่วงของรู้แล้วบอกต่อ
เรื่องดีเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อครับ

รู้แล้วบอกต่อวันนี้เราจะพาไปหาเปรยวน
ที่ชุมชนหัตถกรรมเป้ยวนบ้านแม่พระประจักษ์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
พี่ครับพี่ครับจริงหรือเปล่าที่เปรยวนที่นี่ทำกันมาร้อยปีแล้วนะ
รุ่นแรกก็คือทำมารุ่นยายนะคะรุ่นที่สองก็คือรุ่นแม่
ตอนนี้แม่ก็อายุเก้าสิบสองแล้วนะคะ
ถ้ารุ่นแม่ก็คือเอาเชือกได้ทอผ้านะคะมาทำเป็นเปรยวน
รุ่นเก่าๆก็คือจะทำลายเดิมลายเดิมเป็นลายข้าวหลามตัดอย่างเดียว
แต่รุ่นพอรุ่นเราแล้วก็ต้องวางสี
พอถึงรุ่นเรารุ่นที่สามนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายรูปแบบ
แล้วมีอีกหลายอย่างนะคะก็เป็นเป๊เตียงชายหาด
เปสะดึงเด็กแล้วก็กระเป๋า
จากวันนั้นถึงวันนี้เปลี่ยนหน้าตาเปรยวนแบบดั้งเดิม
เป็นหน้าตาทันสมัยขึ้น
มัดถักถักเชือกนี่แหละ

ที่เราพัฒนาจากไปยวนอย่างเดิมนะคะ

ลูกค้าสามารถนอนแล้วก็พลิ้วไหวไปได้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเล็กจะเป็นใหญ่จะทำใส่โครงเหล็ก

ที่ทำให้งานฝีมือของพวกพี่
เขาแตกต่างกับคนอื่น

เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันทำ
กว่าจะเสร็จแต่ละหลัง
ถ้าเปยวนจริงๆจะต้องสารเป็นเกลียวนะคะ

แล้วก็สารไปกับลวดลายที่เราใส่ไปนะคะ
อันนี้ข้าวหลามตัดก็คือเราจะวางด้วยสีนะคะ

นี่มันจะเป็นเหมือนหัวแมงวันนี่นะคะ
และที่เห็นทำกันอยู่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่นี้นะครับ

มีบางคนก็เอางานไปทำที่บ้าน

เริ่มมีการรวมกลุ่มกันทำเป้ยวนแบบจริงจังเป็นอาชีพ
มีสมาชิกกันเพียงห้าคน
ถึงทุกวันนี้สมาชิกในกลุ่มเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบคน
เรียกได้ว่าชาวบ้านแทบทุกหลังคาเรือนที่นี่
มีรายได้จากภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษถ่ายทอดอย่างจริงจัง
และเรียกได้ว่าขั้นตอนการทำเปรยวน
จะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนด้วยความประนีต
ที่ต้องใช้ฝีมือในการถัก
และใช้ใจในการไล่เรียงสี
ผสานกันเป็นลวดลายในแต่ละผืน
เพื่อที่จะส่งต่อความรู้สึกไปถึงคนซื้อ
พอพัฒนารูปแบบใหม่นะคะลวดลายใหม่
ก็คือจะมีลูกค้าเข้ามาสั่งเยอะค่ะ
บางทีก็จะเป็นลายตรงลายตรงทั้งปากเลยอะค่ะ

ตอนนี้ก็มีรูปแบบหลากหลาย
ก็มีการเพิ่มตลาดขึ้นมานะคะ
จากที่เราทำเคยส่งแค่ในเมืองไทย
ตอนนี้ก็มีส่งออกนอกแล้วค่ะ
รู้แล้วบอกต่อจ้า
ใครอยากได้มาที่นี่เลยครับ
ชุมชนหัตถกรรมเป้ยวน

บ้านแม่พระประจักษ์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อครับ

เห็นไหมว่าเรื่องดีเด็ดเนี่ยเรารู้แล้ว

ทำเปรยวนตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
รุ่นคุณยายรุ่นคุณแม่รวมจนมาถึงรุ่นลูกแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นสินค้าโอทอปเป็นสินค้าชุมชน
ที่แบบว่าควรค่าแก่การสะสมเก็บเอาไว้แล้วก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์
เพราะเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่เขาก็สนใจ

เห็นแล้วน่าสนใจจริงกับไอ้เปรยวนที่เอาไว้นั่งแบบว่า
ชายหาดใช่ไหมเออที่นั่งชายหาด
เห็นแล้วอยากได้เลย เอออยากได้นะ
เออก็ลองติดต่อไปเพราะว่าเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้ว
สำหรับใครที่สนใจเปรยวนหลากหลายรูปแบบนะคะ
ติดต่อกันไปได้เลยจ้า เอาล่ะติดตามกันนะกับรู้แล้วบอกต่อ